ท่านผู้ชมครับเราตามต่อนะครับความคืบหน้าเหตุจลาจลวุ่นวายที่เกิดขึ้นในศูนย์พักพิงผู้ลี้ภัยที่บ้านแม่หละจังหวัดตากนะครับ
ล่าสุดหัวหน้าศูนย์พักพิงเนี่ยขอย้ายออกนอกพื้นที่

เพื่อให้มีการสอบสวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็ลดแรงเสียดทานจากกลุ่มผู้ที่ก่อจราจนนะครับ
ช่วงเวลากลางคืนแบบนี้นะครับที่ศูนย์ปฏิบัติการแม่ละนะครับยังคงมีความเข้มงวดในการตรวจรถยนต์ทุกคันที่ผ่านไปมาเนื่องจากจุดตรวจสกัดนี้ครับ
อยู่ห่างจากศูนย์พักพิงผู้ลี้ภัยสงครามจากการสู้รบประมาณ สอง กิโลเมตร
ซึ่งก่อนหน้านี้ครับย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา
มีกลุ่มผู้ลี้ภัยบางส่วนนะครับรวมกลุ่มกันประท้วง
เพื่อที่จะเรียกร้องขับไล่หัวหน้าศูนย์พักพิงออกจากพื้นที่
เนื่องจากมีความเข้มงวดในการใช้มาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า มากเกินไป
และมีการกล่าวอ้างว่ามีการเก็บสวยเรียกค่าหัวคิว
ซึ่งกลุ่มผู้ประท้วงนะครับได้ทำการปล้นสะดมร้านค้าของหมู่บ้าน
และทุบทำลายข้าวของเครื่องใช้และนำรถยนต์สิ่งของ
มาขวางทางเข้าออกบริเวณ จุดตรวจตรงนี้นะครับ
ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับที่ฐานปฏิบัติการแม่หละ
ถูกใช้เป็นที่ประชุมสำหรับแก้ไขปัญหาเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้น
วันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา โดยมีฝ่ายปกครองท้องถิ่นทหารตำรวจ
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง จากนั้นนายปรีดาฟุ้งตระกูลชัย
ปลัดอำเภอท่าสองยางและหัวหน้าศูนย์พักพิง
ได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนครับว่าเมื่อช่วงเช้า
ตนได้เข้าไปเก็บของภายในพื้นที่สำนักงานที่อยู่ภายในศูนย์พักพิง
แต่กลับถูกกลุ่มผู้ลี้ภัยบางส่วนนะครับถือไม้เตรียมขับไล่นะครับ
ขณะที่พฤติกรรมเรียกเก็บสวยเข้าออกในพื้นที่ศูนย์พักพิง
ยืนยันไม่มีอย่างแน่นอนแต่พร้อมย้ายไปปฏิบัติหน้าที่
ที่ส่วนอื่นก่อนเพื่อให้ตรวจสอบและลดแรงเสียดทาน
ตามข้อเรียกร้องของผู้ลี้ภัยครับ
ต้องตรวจสอบครับจังหวัดก็ต้องต้องต้องตั้งคณะกรรมการมาตรวจสอบครับ
แน่นอนอยู่แล้วครับเรื่องนี้เพื่อเพื่อความโปร่งใสครับเพื่อความโปร่งใส

ยืนยันครับแล้วถ้าตรวจสอบแล้วเราอ่าไม่ได้มีความผิดไม่มีมูลอะไรเลย

ด้านนายยงยุทธสุขสิรินะครับในอำเภอท่าสองยาง

ว่าการที่หัวหน้าศูนย์จะต้องออกไปปฏิบัติหน้าที่
ที่ส่วนอื่นก่อนนั้นเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับ
แต่จากนี้นะครับก็จะมีการตรวจสอบ
เรื่องการเรียกรับสวยนะครับว่าจะมีจริงหรือไม่นะครับ
แต่ทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามขั้นตอนครับ
ขณะที่อีกฝากฝั่งหนึ่งนะครับบริเวณชายแดนแม่สอดนะครับ
ทหารรัฐบาลเมียนมามีการประทะกันหนักนะครับ
ซึ่งผู้สื่อข่าวในพื้นที่รายงานมาว่า
ยังคงมีเสียงปืนดังสนั่นอยู่ตลอดเวลาครับ
ทำให้ชาวเมียนมากว่า เจ็ดร้อย ชีวิตต้องหนีตายข้ามมาฝั่งไทย
ขณะที่กองกำลังไทยนะครับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สิบ
อำเภอแม่สอดได้เข้าไปตรึงกำลังบริเวณแนวชายแดนบริเวณแม่น้ำเมยแล้วครับ
สำหรับหลังจากนี้นะครับนายอำเภอท่าสองยางนะครับ
จะเข้าไปพูดคุยกับตัวแทนชุมชนนะครับของศูนย์พักพิงผู้ลี้ภัยนะครับ
ถึงการที่จะเข้าไปตรวจสอบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมีแนวทางการแก้ไขหรือหาทางออกอย่างไรนะครับ
ส่วนในการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ประท้วงบางส่วนนะครับ
ก็ต้องเป็นเรื่องของตำรวจที่จะต้องเข้าไปตรวจสอบและดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
ซึ่งหลังจากนี้จะต้องจับตาดูนะครับว่าการประชุมในวันพรุ่งนี้
จะสามารถหาทางออกแก้ไขปัญหาทุกอย่างให้กลับมาสู่ภาวะปกติได้หรือไม่ครับ
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดบริเวณฐานปฏิบัติการแม่ละครับ
ครินทร์ กมุจโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ